เราไปดูเรื่องราวของสโมสรวัดโบซิตี้กันบ้างนะครับ
ทีมได้ที่ได้สิทธิ์ขึ้นมาอยู่ในไทยลีกสามล่าสุด
เหมือนประธานสโมสรนี่มีการโพสต์ข้อความนะครับ
ว่าอาจจะยกเลิกการทำทีมครับ
ก็เหตุการณ์ในไทยลีกสี่รอบชิงนะครับ
ที่สองซึ่งวัดโบซิตี้ชุดสีส้ม
เอาชนะจุดโทษปัตตานี เอฟ ซี ชุดสีเขียวไป หกต่อห้า คว้าแชมป์ไปครองนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งในเกมเนี่ยสุคลทุนกุลมัยนะครับผู้เล่นของวัดโบสถ์เนี่ย
ก็ไปเตะทางอภิรัตหิมขาวของปัตตานีเต็มแรงเหมือนกันแล้วเล่นต่อไม่ไหว
ก่อนตรวจพบว่ามีอาการเลือดข้างในสมองสำหรับอภิรัตน์
ซึ่งล่าสุดทางสุธนก็บอกว่าเจ้าตัวไม่ตั้งใจแล้วก็ ขอโทษ
นะครับอยากจะขอโทษทางอภิรัตหิมขาวก็ติดต่อไปแล้วนะครับขอโทษทางเดเรฟแม็กเซ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมด้วยตัวเองด้วย
ล่าสุดเนี่ยนายปิยะไกรทองประธานสโมสรวัดโบสถ์นะครับ
ขอยุติบทบาทนะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ซึ่งนายปิยะก็ชี้แจงว่าเขาเข้ามาทำฟุตบอลด้วยใจรัก
และอยากให้ทีมเป็นมืออาชีพมีสปิริตเล่นบอลสนุก
แต่วันนี้ภาพที่ออกมามันกลับกลายเป็นว่าสโมสรเนี่ยเป็นภาพที่มันไม่ค่อยดีนะครับ
บอกว่านักฟุตบอลดูแล้วเล่นไม่ตามกฎิกาไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ซึ่งเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จึงขอยุติบทบาททั้งหมดในสโมสร
หากมีใครสนใจทำทีมต่อสามารถติดต่อเข้ามาได้
แต่หากไม่มีก็คงต้องขอพักทีมในการแข่งขันไทยลีกสามปี สองพันยี่สิบ ตามสิทธิ์ได้รับครับ
ส่วนเรื่องของสนามที่โรงเรียนวัดโบสถศึกษาก็จะดำเนินการต่อไปจนเสร็จสิ้น
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อน้องเยาวชนในอำเภอวัดโบดครับ

เขาได้บอกให้กับผู้จัดการทีมประสานไปยังสโมสร
ตานีถึงเรื่องการเดินทางไปเยี่ยมเพื่อขอโทษตัวของอภิรัตหิมขาว
แล้วก็นักเตะปัตตานีอย่างเป็นทางการ
เพื่อรับผิดชอบต่อฟุตบอลไทยที่เขารัก

ก็ติดตามข่าวนี้กันต่อเนื่องนะครับสำหรับอาการของอภิรัตน์เนี่ย
ล่าสุดเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับส่วนบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีที่จังหวัดชนบุรีครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง
กลุ่มเอทีมชาติไทยที่เกมแรกแพ้เวียดนาม ศูนย์สอง
เจอกับออสเตรเลียที่แพ้เกาหลีเหนือมาหนึ่งต่อห้านาทีสิบเจ็ดครับ
แมรี่ฟาวเลอร์แตะหนีแนวรับไทยสองคนแล้วก็ยิงให้ออสซี่นำหนึ่งศูนย์
จากนั้นครับฟาวเลอร์เจ้าเก่าหาจังหวะยิงหน้าเขตโทษนาที สี่สิบเอ็ด หนี สองศูนย์ ครับออสเตรเลีย
ในช่วงครึ่งหลังนาที ห้าสิบหก คอนนี่เนวินปั่นฟรีคิกเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงามครับ

ก่อนที่นาทีหกสิบสามพลอยชมพูสมนึกครับจะเปิดลึกเข้าไปในเขตโทษ
ให้กับพัทรนันท์อุปชัยครับ หม่งให้ไทยไล่มาหนึ่งต่อสามแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ
จบเกมเนี่ยออสเตรเลียชนะ สามหนึ่ง เก็บสามแต้มแรก
ก็ไปลุ้นเข้ารอบในเกมสุดท้ายกับทางเวียดนามที่มีสามคะแนนเท่ากัน
ส่วนไทยยังไม่มีแต้มนะครับหมดลุ้นเข้ารอบไปแล้ว
โดยจะเล่นเกมสุดท้ายเจอกับเกาหลีเหนือวันเสาร์นี้ครับ
ส่วนทีมไทยครับบอลชายชุดใหญ่นะครับก็บอกกันต่อเนื่องครับ
เกมสำคัญบุกไปเยือนหมดเลยนะครับเริ่มจากการไปมาเลเซียครับ
ที่บุกิจจาริว สิบสี่ พฤศจิกายน ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเริ่มแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็เดินทางต่อไปนะครับที่เวียดนามเตะที่มีดิงสเตเดียมนะครับ
เจอกับศึกหนักอย่างเวียดนามเริ่มถ่ายทอดสดนะครับ สิบเก้านาฬิกา
เกมแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับทั้งสองนัด
เหนือจากการติดตามทางหน้าจอไทยรัฐแล้ว